ว่ากรุงเทพมหานครของเราอากาศเย็นแล้ว
บอกเลยว่าเกาหลีนู้นเย็นยิ่งกว่า
อากาศตอนนี้ลบสิบองศานะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วคนที่ไปสัมผัสอากาศหนาวไม่ใช่ใครที่ไหน

เจาะแจ๊ริมจอ

เห็นภาพก็หนาวตามสั่นสะท้านไปทั้งสวง
ก็ผู้จัดการนักแสดงอะโทษโทษโทษ

เรียวยาวเพลียวมากค่ะคุณพี่ สู้ค่ะหญิงแค่หิมะทำอะไรเราไม่ได้
เดินเก่งเดินบ่อยเดินทั้งคลิป
พายุเข้าเราไม่ถอยนี่เดินเซยังสวย
แต่ระวังด้วยกลัวจะลื่นนะคะ
จริงๆอยากเดินมากแต่ไม่มีพื้นรองเท้าอะ
แล้วคนหัวฟาดพื้นเลือดไหลเต็มเลย
แต่ก็อยากเดินเนี่ยเดี๋ยวค่ะขอเดินนิดหน่อยนะคะ
เป็นยังไงล่ะลุ้นไหมคะทางบ้าน
ล้มกดหนึ่งลื่นกดสองประคองตัวเองได้กดสาม

วิชาตัวเบาขั้นสุดหิมะยังหยุดไม่ได้
ส้นสูงเนี่ยให้มากกว่าสี่นิ้วยังเดินพลิ้วเลยคุณ